มาดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลหน่อยไหมคะเมื่อวานนี้ คึกคักไหมคะ? ครับ

เมื่อวานนี้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเต้นท่านี้ครับ
ท่าโอดิเกริหรือว่าท่าข้าวปั้น
เป็นท่าที่ช่วงเมื่อประมาณเดือนหรือสองเดือนที่แล้ว
กำลังเป็นที่นิยมมากจากเอ่อน้องๆ สาวๆ สิบสี่ สิบห้า บี เอ็น เค สี่สิบแปด และเมื่อวานน้องๆเนี่ยเขาเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็พลเอกประ
ยุทธ์ก็เห็นน้องโชว์สเต็ปแดน
ที่แดนส์นะฮะผลเอกประยุทธ์ก็ทำท่าแบบนี้

โอนิกิริจากเพลงคุกกี้เสี่ยงทาย หรือเปล่าครับ

เธอชะตาทำให้เราไม่แพ้
โอนิกิริจิมาก

ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ
คุณเต้นต่อคุณแบบเป็นน้องนี่

ไม่จะเปรียบเทียบไงเอาคุณลองเป็นน้องๆเต้นเต็มที่ นายกก็เป็น นายกดูไปด้วยไงคะดูแล้วพยายามจะทำตาม น้องๆเนี่ยเต็มที่เลยนะ นายกท่านก็พยายามพยายามที่จะเต้นประกอบด้วยเพราะพิธีกรเขาก็เขาก็บอกนะ พิธี
ตัวเล็กที่อยู่ข้างๆก็คือน้องไทชินะฮะ มีน้องเด็กผู้ชายด้วยนะน้องไทชิเนี่ยเขาเป็นเจ้าของวลีเด็ดไทชิไม่โอเคนะ
คือบอกว่าเมื่อวานนี้โอตะอิจฉาตาร้อนเกินไป เพราะว่าปกติแล้วถ้าจะได้จับมือกับน้องๆเนี่ยซื้อตั๋วนะคะ นายกไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะเมื่อวาน ใช่ครับ
แล้วก็เป็นกฎเกณฑ์กติกาเนี่ยแปดวินาที แต่จริงๆน้องๆก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้จับ มือท่านนายกรัฐมนตรีใครจะจับมือท่านนายกง่ายๆคุณ อ่า อ่า
ใครจะเข้าถึงตัวท่านได้ง่าย นายกรัฐมนตรีก็ให้กฎกติกาไว้เหมือนกันอะแปดวินาทีเหมือนกัน มาจับมือท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะโดยที่ไม่ต้องซื้อบัตรกันเลยอะดูช่วงจังหวะของการจับมือกันด้วย อ่า
จะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เช่นกันนะคะขอบพระคุณมาก ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจ
จ้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบห้า แหมนะฮะก็
บรรยากาศชื่นมื้นนะครับน้องคนแรกเนี่ยเรียกนายกว่าคุณอา
นายกยิ้มใหญ่เลย ปกติเรียกลุงตู่ลุงตู่
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็อวยพรแล้วก็ชื่นชมบอกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นตัวอย่างของเยาวชน
เพราะปัจจุบันคนอายุ สิบแปด ปีมีจำนวนกว่า หก ล้านคนในประเทศไทย
นี่แหละคือพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
อยากจะให้มาร่วมกันไม่ใช่มาขัดแย้งกัน
รัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่ในการขับเคลื่อนทุกช่วงทุกวัยในการร่วมมือพัฒนาประเทศ
เพราะอนาคตวันข้างหน้าเป็นของเยาวชน
นายกเชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวเลข สี่สิบแปด ด้วยนะ
นายกถามว่าเลข สี่สิบแปด เนี่ย สี่สิบแปด เนี่ยมาจากไหน
น้องเขาก็ตอบว่าตัวเลขมาจากผู้ก่อตั้งบริษัทผู้ก่อตั้งวง
บวกบวกไปแล้วสี่บวกแปดเท่ากับ
แล้วสิบสองเกี่ยวอะไรกับเลขของนายกฮะ
นายกบอกว่า สิบสอง นี่เป็นตัวเลขรุ่นของนักเรียนเตรียมทหารของนายกรัฐมนตรีนะ
ก็เอามาเชื่อมโยงกัน
ท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่เนี่ย
ตัวโตกว่าที่คิดนะตัวโตกว่าในทีวีอีก
ตัวสูงใหญ่กว่าในทีวีอีกนะครับ
ส่วนการที่เดินทางมาประชาสัมพันธ์ช่องใหม่
กรมประชาสัมพันธ์รายการวิทยุใหม่
ของกรมประชาสัมพันธ์เมื่อวานนี้ที่ธรรมเนียบ
มีกระแสข่าวบอกว่าเอาเงินไปจ้างน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์

ยืนยันว่าการประชาสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น
และคณะทำงานก็พบว่าศิลปินกลุ่มนี้
เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความฝัน

ของการทำสถานีวิทยุเพื่อครอบครัว
ก็เลยไปขออนุญาตต้นสังกัด

ก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกับนักแสดง

ที่เข้ามาพบนายกรัฐมนตรีไปก่อนหน้านี้
ไม่ได้มีการว่าจ้างหรือต้องเสียค่าใช้จ่าย
แต่อย่างใดค่ะเป็นการช่วยทางภาครัฐนะคะ ครับ